หลังแผ่นดินไหวก็ต้องมีอัฟเตอร์ช็อก

ให้ตามดูความเคลื่อนไหว
ของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
เมื่อวานเนี่ยในฐานะประธานชมรมช่วยเหลือ
เหยื่ออาญากรรมไปที่กองสลากครับ
ไปยื่นเรื่องแล้วมีรองผู้อำนวยการ

มีข้อสงสัยอยู่สองสามเรื่อง

พ่อค้าไปเอาเลขถูกรางวัลที่หนึ่ง
จำนวนสิบห้าใบมาได้ยังไง
พอไปสืบมาก็พบว่าเป็นเลขรางวัล
ของยี่ปั๊วที่ไปแจ้งความที่โคขาม
สลากมาจากเจ๊กมาจากเจ๊คนนั้น
และที่ไปเอามาโชว์เนี่ยในวงการหวย
เขารู้กันว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะต้องใช้เงินไล่ล้านบาท
ไม่มีทางที่นายพีชจะเอาไปเอามาได้
แล้วทุกวันที่ เจ็ด กับวันที่ ยี่สิบสอง
พีชต้องไปซื้อสลากได้ประมาณ ห้าถึงสิบ เล่ม
แต่ว่าหลังจากเป็นข่าวดังออกไปเนี่ย
มีสลากมาขายที่แผงเป็นหวยชุดจำนวนมาก
แล้วสลากจำนวนมากที่เพิ่มขึ้น

ก็ต้องไปเอามาจากยี่ปั๊วแน่นอน
เพราะยี่ปั๊วจะได้โคต้าจากทางจังหวัด
แล้วทางสมาคมภายในหลังหวยออกหนึ่งวัน
จึงเป็นไปได้ว่าต้องมียี่ปั๊วสนับสนุนเลขชุดมา

ทำให้พีชขายหวยได้กำไรวันหนึ่งเป็นล้าน

คุณอัจฉริยะอยากให้กองสลากเนี่ย ตรวจสอบว่า
ยี่ปั๊วที่สนับสนุนนั่นเป็นใคร
มาจากโคต้าที่ไหน
มีประโยคหนึ่งที่คุณอัจฉริยะบอกว่า
กองสลากต้องทำงานกันบ้าง
แล้วพูดกันถึงเรื่องมาเฟียคอกวัว

เพราะมีผลประโยชน์เอื้อกันอยู่หรือเปล่า

งวดหนึ่งก็จะได้กำไร สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน
เดือนหนึ่งสองงวดห้าร้อยสี่สิบล้าน
แล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นผลที่ทำให้พี่น้องประชาชน
ต้องซื้อสลากแพง หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทต่อใบก็มี
ขายเกินราคาตั้งห้าสิบกว่าบาทก็มี

เรื่องสลากขายเกินราคาต้นต่อมันอยู่ตรงนี้
เมื่อวานเนี่ยมีคำชี้แจงจากดรธนวัฒน์พลวิชัย
บอกว่ากองสลากกำลังตรวจสอบเพิ่มเติม
ถึงเจ้าของสลากรวมชุดว่าใครเป็นเจ้าของ
เพื่อนำมาสู่การลงโทษทั้งการตัดโคต้าการตัดสินใจจองซื้อ
คำถามก็คือว่าคำตอบนี้ฟังได้ไหม
เพราะว่ากองสลากก็เคยบอกว่า
จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างนั้นอย่างนี้
ขอฟังจากคุณอัจฉริยะ

ฟังได้ไหมที่เขาบอกว่าเนี่ย

ที่จะตรวจสอบได้ทันทีไหม?

เพราะตอนนี้ผมมองว่าที่บอกว่ามีห้าเสือ
นะครับที่มามีการกวาดล้างไปแล้วเนี่ย
มองว่าเสือตัวที่หกก็คือกองสลากนี่แหละ
อืมแปลว่าห้าเสือถูกอ่า
แปลว่าผมดูแล้วเนี่ยผลประโยชน์เนี่ย

มันแปลกตรงที่ว่าห้าเสือเนี่ย

พวกการเมืองสนับสนุนอยู่หาเงินให้การเมือง
เอาตอนนี้ไม่มีการเมืองแล้ว
แต่ว่ามันกลายเป็นว่ามีคนที่
หากินกับกองสลากในลักษณะอย่างนี้
อันนี้เชื่อตรงกันใช่ไหม?

จะไปเอาเลขชุดเนี่ยมารวมชุดเนี่ย

ถึงจะมาทำเป็นหวยชุดได้
ลำพังแต่ใครสักคนหนึ่งทำไม่ได้ใช่ไหม

คือต้องบอกเลยว่าการที่จะรวมเล่มได้
ถ้าไปรวมหลายพันเล่มก็แปลว่า

ถูกต้องต้องเป็นยี่ปั๊วแหละ นี่นะครับ

อธิบายหน่อยผมไม่ค่อยเข้าใจเรื่องสับแสงคนนี้
ยี่ปั๊วเนี่ยคือคนที่รับรับมาจากกองสลาก

คืออย่างนี้ครับมันจะมีโคต้าของจังหวัดกับโคต้าของสมาคม
หรือพวกมูลนิธิเนี่ยทุกวันที่สองหรือวันที่สิบเจ็ด
จากหวยออก ซึ่งพวกนี้จะได้โควต้าอยู่ประมาณหกสิบล้านชุดอะ หวยออก
ล้านฉบับจากเก้าสิบล้านนะครับประมาณหกสิบล้านถึงถึงเจ็ดสิบล้านฉบับนะครับ
แล้วก็ยี่ปั๊วพวกเนี้ยอ่าคือเขาซื้อมาจากกองสลากอยู่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดบาท นะครับ ครับ
ต้นทุนอยู่ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดบาทที่ที่พวกโคต้าของมูลนิธิหรือโคต้าของของจังหวัด
แต่ละยี่ปั๊วเนี่ยก็จะเปิดราคาเลยว่าถ้าใครเอามาขายขายผมอะ
มดขายคุณสุภาพนะครับ คุณสุภาพเปิดในราคา เจ็ดสิบหก บาท
สมาคมหรือพวกโคต้าจังหวัดพวกเนี้ยก็จะมาขายยี่ปั๊วพวกเนี้ย
ได้กำไรเลยโดยไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้กำไรห้าบาท
ที่ว่าเสือนอนกินก็แบบนี้เองไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องไปขาย เลยคือห้าบาท นะครับห้าบาทปุ๊บเนี่ย
คิดดูสิครับสมมติอยู่ในมือสมาคมเนี่ยสมมุติสามสิบล้านเนี่ย
ถ้าได้คูณห้าก็คือร้อยห้าสิบล้านเลยสองงวด โดยไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องไม่ต้องไปเล่ขาย อันนี้สมาคมได้หรือว่าคนที่เป็นยี่ปั๊วได้
คนที่เป็นสมาคมหรือโคต้าจังหวัดเนี่ยฮะได้
เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่คนที่พวกโคต้าพวกนี้มันจะกันส่วนหนึ่ง
ไว้ให้กับชาวบ้านที่เป็นอยู่ในสมาชิกของสมาคมหรือในสมาชิกของมูลนิธิถูกไหมครับ
ทีนี้พอมีชื่อใส่เนี่ยพวกนี้จะได้จะได้ปีกย่อย
แต่ว่าตัวหลักเนี่ยก็คือจะมาจากสมาคมกับโคต้าจังหวัดที่เอามาขายให้ยี่ปั๊ว
เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเสือนอนกินทีนี้ยี่ปั๊วเนี่ยพอได้
พอได้ลอตเตอรี่มาจากโคต้าของจังหวัดหรือโคต้าของสมาคมเนี่ย
ก็จะมาเอามาเอามารวมเลขเป็นเลขชุด
เล่ม เห็นไหมครับพอเลขชุดเนี่ย พอรวมเลขชุดได้
ได้หลายจำนวนมากแล้วเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นเขาเรียกเศษลอตเตอรี่ละเศษลอตเตอรี่นะครับ
เหมือนแบบไม่ไม่มีไม่มีโคต้าของกองสลาก เห็นไหมครับคือ
และพวกนี้เนี่ยมันจะขายในราคาเกินเกินร้อยทั้งนั้นประมาณร้อยบาทต่อต่อหนึ่งร้อยชุด

ซึ่งต้นทุนของโคต้าของพวกนี้คือยี่ปั๊วพวกนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ก็คือได้กำไรผลต่างจากการนำมาเรียงหวยชุดเนี่ย
จะได้ชุดหนึ่งประมาณ ยี่สิบกว่าบาท
ไอ้ที่บอกว่างวดหนึ่งได้กำไรตั้งสองร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยนะ
คือไอ้สองร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยผมพูดถึงตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าเหลือตัวที่หกเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ย สมมติมีเงินมีเงินปากถุงเนี่ยสมมตินะครับมีเงินปาก อ่าอ่า
สาม บาทต่อต่อสลากหนึ่งใบครับเก้าสิบล้านฉบับก็คือ

สิบล้าน เห็นไหมทีนี้ทำไมผมจะถ้าถ้าผมเป็นเป็นยี่ปั๊วทำไมผมจะจ่ายไม่ได้ ครับ
เพราะผมเนี่ยผมได้กำไรอยู่แล้วหวยชุดเนี่ย
ใบหนึ่งผมได้ประมาณยี่สิบกว่าบาท ครับ
ถ้าอยู่ในมือพวกผมเนี่ยสมมติสักห้าสิบล้านชุด
เห็นไหม คูณด้วยยี่สิบบาทเนี่ยเท่าไหร่แล้วพันล้าน
โอ้โห ทีนี้ทั้งหมด
พวกนี้ถ้าเราคิดให้ดี ทำไมทำไมพวกนี้ถึงถึงยอมจ่าย ฮะ
ทำไมถึงได้โคต้าแล้วมาขายเลย
เพราะว่าเงินเนี่ยได้วินวินกันทุกฝ่ายไง
แต่คนที่คนที่ซวยที่สุดก็คือผู้บริโภคก็คือชาวบ้านอย่างเรา

แพง นะครับอันนี้มันชัดเจน ที่เอาเอาหวยมาขายได้เลย เฉพาะวันที่สี่กับวันที่ห้าน่ะ พีทขายหวยชุดห้าร้อยชุดนะครับทั้ง ห้าร้อย เอาอย่างนี้ ทั้งหมดที่คุณ โอ้โหอืมอืม
ชุดเนี่ยพี่ต้องใช้ลอตเตอรี่เนี่ยหลายพันเล่มมากเป็นหมื่นเล่ม

ทีนี้ สมมุติทั้งหมดที่คุณอัจฉริยะว่ามา นะครับ
ถ้ากองสลากจะอ้างว่าอันนี้ไม่เกี่ยวกับกองสลาก
เขาไปทำกันเองกองสลากจะไปคุมเขาได้ยังไง

ไม่ได้หรอกคือถ้าจะจับจริงจริงทำไมเนี่ย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเมื่อเช้าผมเห็นคุณธนวัฒน์เนี่ยพูดเนี่ยนะครับ

ทำไมมันแบบว่ามันมีบ่อนในบ่อนการพนันในพื้นที่

อำเภอไม่รู้ผู้ว่าไม่รู้แต่ทำไมชาวบ้านรู้กันหมด

ของพีชเนี่ยมันจะมีหัวแดงหัวเขียว
หัวหัวสารพัดสี
คือโคต้าของลอตเตอรี่ของแต่ละฝ่ายแล้วแล้วใครเป็นยี่ปั๊วจะรู้ทันที
ถ้าดูจากหัวหวยชุดนะครับ

สมมุติว่า กองสลากยอมทำตามที่คุณอัจฉริยะแนะนำ

ช่วยแนะนำหน่อยว่าเขาควรจะทำยังไง
ทำเป็นหวยออนไลน์ไงครับง่ายสุด

ไม่ต้องสั่งสั่งบิ๊กโจ๊กอะ

คุณไปจับเรื่องนี้อย่างเดียวผมว่า ไม่
วันจบ ทุกวันนี้แกก็ทำทุกเรื่องอยู่แล้วนะ ใช่แต่ว่า
เอาเรื่องนี้ให้บิ๊กโจ๊กทำรัฐบาลสั่งบิ๊กโจ๊กเลย
คนเดียวเลยบอกว่าเอาเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยไปจัดการ
ให้หน่อยเอายี่ปั๊วเนี่ย ผมว่ารับรองจบแป๊บเดียว อืม
ฉะนั้นสรุปก็คือคุณอัจฉริยะเชื่อว่าคนในกองสลากเนี่ย
รู้เห็นเป็นใจด้วยกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่พูดเนี่ย
ถ้าไม่รู้เห็นเป็นใจมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกวัน
เนี้ย อืมมันต้องมีอยู่แล้ว อืม อืม ทีนี้ เหตุเกิดที่ผ่าน
มาเนี่ย ในทางคดียี่ปั๊วควรจะต้องรับผิดชอบควรจะ
ถูกดำเนินคดีด้วยไหม ต้องถูกครับไม่ใช่เฉพาะแค่
ยึดโคต้ายึดโคต้ามันหมูไปแล้วบอกว่ามีตั้งห้าพันคน
ผมเห็นผมเห็นคุณเอารายชื่อมาประกาศเลยห้าพัน
คนใครอืมแต่แล้วถ้าเกิดว่ามันจริงห้าพัน
คนที่คุณบอกคุณคุณสั่งใช่ไหมยึดระงับอะไร
ต่างเนี่ยทำไมวันนี้มันยังมันยังมีหวยชุดเต็ม
บ้านเต็มเมืองหมดอะ อืมอืม เห็นไหม อันนี้คือการ
ละเว้นของคุณคุณไม่สนใจเองคุณสนใจผลประโยชน์
เองคุณไม่สนใจพี่น้องประชาชนเลย ฮะอ้าวสุดท้าย
ขอวกกลับไปหน่อย ตอนที่นายพีชเอามาโชว์เนี่ยอยู่ดีๆ
คุณอัจฉริยะนึกยังไงถึงถึงมาจับเรื่องนี้ มันมันมี
ความผิดปกติของกระบวนการนี้อยู่แล้วเพราะว่าพีช
เนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วอืมนะครับมันต้องมี
มันต้องมียี่ปั๊วเข้ามาร่วมกระบวนการมันถึงจะทำ
ได้ แต่ว่าเห็นปั๊บตอนแรกรู้เลยใช่ไหมของปลอม เราเรา
ข้อมูลอยู่แล้วครับเพราะว่ามีคนมาร้องกับเราอยู่
แล้วอะครับเรื่องของเรื่องของคนพิการอย่างเงี้เขา
มาร้องกับเราเยอะนะครับ ที่มีแต่ชื่อแล้วก็ไม่มี
ไม่มีลอตเตอรี่จริง ชมรมชมรมช่วยเหลือผู้เป็นเหยื่อ
อาชญากรรมเนี่ยมีมีกันอยู่กี่คนผมเห็นคุณอัจฉริยะ
ทำอยู่คนเดียวมีมีเพื่อนร่วมทีม ผมเป็นเหมือนกับแม่ทัพ
อยู่นะครับในการขับเคลื่อนแต่เรามีคณะกรรมการของ
เราเนี่ยจำนวนมากครับทั่วประเทศครับ อ๋ออ๋อฉะนั้นอันนี้
ถือว่าหมัดเด็ดเลยนะของชมรมนะเอาล่ะขอบคุณมากครับ
คุณอัจฉริยะครับขอบคุณครับ แล้วก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิดท้ายตรงนี้ที่เขามีเขาล้อกันในสังคมออนไลน์เอาท่าน
ดูเพจนี้สิ ผู้อำนวยการกองสลากเนี่ยบอกว่า ลอตเตอรี่
ขายเกินแปดสิบล้านยืนยันไม่พบลอตเตอรี่ขายเกินแปดสิบ
ล้าน เมื่อไม่พบเนี่ยเขาก็เอาภาพคนสามคนเนี่ยที่มา
ช่วยเหลือหมูป่าเนี่ยบอกว่าจะให้พวกสามคนนี้ช่วยหา
ไหม ว่า ลอตเตอรี่ขายเกินแปดสิบบาทเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง
เพราะผู้อำนวยการกองสลากบอกว่าไม่พบลอตเตอรี่ขายเกิน
แปดสิบบาทนี่เขาล้อกันในออนไลน์นะอะนี่คือขีด
เส้นใต้วันนี้ครับคุณมิ้นครับคุณกอล์ฟครับ ผมว่าออกไป
ตามถนนเดี๋ยวก็เจอฮะเกินหมดทุกแผงฮะ
กองสลากอาจจะไม่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ท่าทาง ลักษณะจะไม่เล่น
ไม่พบหวยเกินขายเกินแปดสิบบาทแต่ว่า
อาจจะพูดไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ท่านพูดอยู่ตอนอยู่
ประเทศไหนหรือเปล่าคะ อาจจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยเนาะ
เดินออกไปหน้าปากซอยเจอแล้วมั้ง ถูกต้องขอบคุณ
คุณสุภาพด้วยก็เป็นอย่างที่บอกแล้วฮะมันเป็นผลพวงเป็น
Aftershock จะมาจากเรื่องของพีชนี่แหละเพราะว่าแหม
ทำไมมีโคต้าสลากเยอะจังเลย แล้วก็ เอามาจากไหนเยอะแยะ
จำหน่ายเกินราคาทำไมไม่ถูกจับไม่ถูกดำเนิน
คดีแล้วไม่ได้มีแค่เจ้าของพีชเจ้าเดียวหรอก
คุณผู้ชมอย่างที่คุณสุภาพบอกไปเดินไปไหนมันก็เห็นแล้วฮะมัน
เกินแปดสิบหมดเหรอครับนะฮะก็ต้องฝากอีกหนึ่ง
ปัญหาที่เราต้องช่วยกันแก้ไขนะครับ